สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับ
ผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ ใช่ครับ
กันตรงนี้ถึงเรื่องของการเล่นเกมกันผมขออนุญาตนิดเดียว
เพราะว่าของรางวัลที่เราวางเอาไว้ตรงนี้

เพื่อที่เราจะได้ติดต่อกลับไปเนี่ยฮะ
ส่งกันเข้ามาได้นะคะทุกวันเลยค่ะ
เพราะว่าเราจะรวบรวมข้อความที่ถูกใจที่สุด
แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ในวันศุกร์ที่เก้ากันยายนนี้
สำหรับผู้โชคดีนะคะจะได้รับของรางวัลเป็น
บางคนบอกส่งมาแล้วติดสแตม
แล้วก็ส่งมาทางปรายศนีย์ โอ้โห นานไป อย่างนั้นมันไม่ถึง ไลน์ครับ
ส่งมาทางไลน์ครับเป็นเพื่อนทางไลน์กับไทยรัฐออฟฟิเชียล
แล้วก็ส่งข้อความมาเดี๋ยวลุ้นกันได้ทุกข้อความแน่นอน
แท็กหมายเลขโทรศัพท์อย่าลืมด้วยนะจ๊ะมาที่เรื่องของข่าวสารกันหน่อยนะฮะ
ใครที่คิดที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศเอาต้องดูให้ดีนะ
เพราะมันมีข่าวปลอมออกมาเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องที่เกาหลีกำลังต้องการแรงงานจากไทย

แล้วก็กระทรวงแรงงานแห่งประเทศไทยออกมาเตือนฮะ
เรื่องของการหลอกให้ไปทำงานที่เกาหลี
คือเขามีโพสต์นี้ออกมาแล้วก็ชักชวนไปทำงานติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ต
มันมีโอกาสสูงมากนะที่จะโดนหลอกหลอกอย่างแรกอาจจะได้ไปก็จริง
แต่หลอกไปทำงานอะไรก็ไม่รู้ หลอกอย่างที่สองคือไม่ได้ไปแถมเสียตังค์ ถูกค่ะ
จริงค่ะ หรือว่าโดนแฮ็กข้อมูลก็มีเหมือนกันเพราะว่าในข่าวที่เป็นข่าวปลอมเนี่ย
เขาบอกว่าให้ค่าแรงสูงถึง
หมื่นแปดพัน บาท เห็นแล้วตาโตสิคะอยากได้กันไง
แล้วยิ่งบอกว่าไปแบบถูกกฎหมายไม่มีข้อจำกัดด้านภาษา
ไม่ยุ่งยากในการขอเอกสารโอ้แบบนี้ใครเห็นก็อยากไป
เขาบอกว่าเฮ้ยจะไปต่างประเทศไม่ใช่ง่าย
อย่างเกาหลีเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้เวลานะ

เรื่องความรู้ด้านภาษามันก็ต้องมีระดับหนึ่ง
ถึงจะสามารถได้รับผลตอบแทนแบบนี้
แล้วไปถูกกฎหมายได้มันก็มีขั้นมีตอนของมัน

เลยอยากจะออกมาฝากเตือนนะครับว่า
อย่าไปเป็นหลงเชื่อกับไอ้ข่าวปลอมแบบนี้
งั้นอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอก
อย่างแรกคือเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไป

แล้วไปแฮ็กเอาข้อมูลข้อมูลหรือเอาข้อมูลต่างของเรา

เออถูกหลอกกันไปนะคะ

เว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานนะคะ
เขามีข้อมูลแบบนี้บอกเราอยู่เสมอนะคะ

สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเล็ก

เขาจะมีการให้ฉีดวัคซีนโควิดแล้วนะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุข
รวมถึงทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติ
ให้มีการฉีดสำหรับเด็กเล็กแล้วค่ะ
มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่า
ทางอพองค์การเพศรัชกรรมและออย.

สำหรับวัคซีนที่จะฉีดให้เด็กเล็ก
อายุหกเดือนแล้วก็ไม่เกินห้าปี
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กรมควบคุมโรค
ปรับสัญญาการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์
ที่จะต้องจัดส่งให้อีกสามล้านโดสสุดท้าย
ทั้งหมดเนี่ยก็คือสามสิบล้านโดสนะคะ
ปรับเป็นวัคซีนสำหรับเด็กเล็ก
อายุหกเดือนถึงไม่เกินห้าปี
จะฉีดให้เด็กหนึ่งล้านคนนะคะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ปกครอง

ตุลาคมนะคะ

แล้วก็นัดหมายสำหรับใครที่อยากจะไปฉีดกัน
สำคัญนะผมว่านะศึกษาข้อมูลกันให้ดีนะ
รวมไปถึงพาน้องเนี่ยไปปรึกษากับแพทย์ก่อนไหม
ว่าสุขภาพร่างกายของน้องเขาเหมาะสมกับการฉีดวัคซีนจริงหรือเปล่า ค่ะนะคะ ต้องแข็งแรงเนาะแต่อันนี้ยังอยู่ในเรื่องเด็กเวลาเรา

จะนั่งลุ้นเนาะ ว่าโอ้โหน้องจะออกมาได้ไหมน้อง จะรอดไหมแล้วน้อง จะอยู่ยังไงนะฮะ เหมือนกับ จริงค่ะ ค่ะ อืม

ไม่ได้ถึงกับต้องให้กู้ภัยเข้ามาช่วยครับ นี่ฮะโอ้โหน่าหวาดเสียวจริงๆเลยอันนี้คือตอนที่น้องเขาอยู่ข้างในเนี่ยยัง
เล่นอยู่เลยนะฮะแต่หารู้ไหมว่าคุณพ่อเป็นห่วงน้องมากเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ฮะ
บ้านเลขที่หนึ่งห้าสองครับตำบลหนองใหญ่พิมพ์นะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งภายในรถกระบะเนี่ยก็พบน้องคนนี้แหละฮะเป็นเด็กชายธนกฤษครับหรือว่าน้องกาแฟครับอายุสามขวบโอ้โหร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียแล้วครับเพราะว่าน้องเนี่ยติดอยู่ในรถนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

อยู่ในรถโอ้โหก็เลยแบบนี้นะฮะเจอแบบนี้
เอาออกมาไม่ได้ก็เลยต้องให้กู้ภัยเข้ามาช่วยนะฮะ

ลูกเอากุญแจรถเข้าไปด้วย

สามขวบยังไม่รู้เรื่องเลย

รวมถึงกุญแจรถของคุณพ่อคุณแม่นี้ด้วย

แม่น้ำเจ้าพญาคุณยายวัยแปดสิบเอ็ดฮะโอ้โหแกหวังจะฆ่าตัวตายกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพญา
สุดท้ายรอดเพราะว่ายน้ำเป็นครับ

นี่ลอยคอรอคอยอยู่ตรงนี้เลย
ที่เห็นอยู่นี่คือยายรีนะยายรีอายุเท่าไหร่แปดสิบเอ็ดแล้วไอ้หลานเอ้ย
ลอยคออยู่ตรงนี้แถวแม่น้ำเจ้าพญานานเป็นชั่วโมง
กี่ชั่วโมงอะห้าชั่วโมงครับโอ้โหโอ้โหถ้าเป็นผมรออยู่ห้าโมงเนี่ย
ตัวผมซีดหมดแล้วนะ คุณขึ้นอืดไปแล้วอะค่ะ
จริงเอาแต่คุณยายแกรอดครับคุณชิสาใช่
และจากการตรวจสอบพบว่าแกลอยมาไกลมาไกลเหลือเกิน
แล้วลอยมาไกลสักเท่าไหร่ โอ้โหยังไกล ยี่สิบกิโลเมตร
ไปสอบถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเกิดอะไรขึ้นแล้วนี่นี่
ยายลีแกรอดมาได้แล้วนะแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านแล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไปคุยกับยายรียายลีแกก็เล่าให้ฟังว่า
เหตุมันเกิดเพราะอะไรนี่ฮะโอ้โหเรื่องของเรื่องญาติญาตินั่นน่ะ
ตามหายายรีจนทั่วเพราะว่าหายไปตั้งแต่ในช่วงค่ำคืน
ประมาณสักตีหนึ่งได้อะตอนนั้นมันมืดคุณนึกภาพดูนะ
บ้านที่อยู่แถวริมน้ำ ไม่ได้มีไฟส่องสว่างอะไรมากมาย อืม
ช่วงเวลาแบบนั้นหาญาติผู้ใหญ่ไม่เจอ
ยายลีหายไปไหนไม่มีใครรู้แล้วยังไม่สามารถไปแจ้งตำรวจได้
ตามหลักกฎหมายยังไงยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม ใช่ไหม ให้เกินเวลาก่อน
ผมไม่แน่ใจยี่สิบสี่หรือว่าสี่สิบแปด แต่อย่างนี้ละกัน เออ
คือหายไปเนี่ยต้องรอให้เช้าก่อนเดี๋ยวจะต้องไปแจ้งความหรือ
ว่าไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยไปหาสุดท้ายครับ
โอ้โหรอยันเช้าแล้วพบว่าคุณยายแกไปติดอยู่ตรงท่อ
พีวีซีกระชังปลาของชาวบ้าน ค่ะ
เหนื่อยไหมยายบอกไม่เหนื่อยมันเย็นดี เฮ้ยคุณยาย
ถามแบบนี้แล้วผมพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมที่ฟังอยู่อาจจะไม่เชื่อว่ายายแกพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นไปลองฟังเสียงของคุณยายเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังหน่อยฮะ
น้ำมาเลยเหรอตีลอยลอยท่าท่าอะไรไปครับเนี่ย อะไรไปลอยมาอยู่อย่างเงี้ยหลายเที่ยว มันก็ไม่เหนื่อยมันเย็นดี เหรอครับเหนื่อยไหมคุณยาย
เย็นดีแต่คุณยายว่ายน้ำเป็นนะนะ ไปไปมาก็หนาวนะ อ๋อหนาว ไหนไปท่าไหน ลองทำท่าไปให้หน่อยดิ มีกันเชียงด้วย โอ้เหรอ เขาเรียกตีกันเชียงอะ อ้าวมันไม่ตายเลย ก็ตีกันเชียง ตีกันเชียงไปเลยเหรอครับ ใช่ โอ้นี่ไง ท่ายากว่ายว่ายท่ากุนเชียงด้วย อุ้ยว่ายท่ายากด้วยนะคะ
อันนั้นเอาไปผัดกับข้าวผัดอร่อยเลย จ้า โอ้ไหว้ท่ากันเชียง
เอางี้ละกันไปถามหน่อยยายยายมีอะไรดีหรือเปล่าถามจริง
ห้อยพงห้อยพระอะไรไว้ไหมยายบอกไม่มีอะยายไม่ได้ห้อยอะไรไว้เลย
ตอนยายอยู่ในน้ำยายนะสวดอย่างเดียวเลย สวดมนต์อย่างเดียวเลย
สวดชินบัญชรสิบจบก็ไม่ตายแหละไอ้หลานเอ้ย
แต่อย่าไปทำตามนะครับ เออไม่ได้
สมมุติถ้าเป็นผมนะอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ
สวดยังไม่ทันจมไม่ทันจบหรอกครับ ผมจมแล้วครับ จมไปก่อน
แต่เบื้องต้นนะฮะทางอสมก็ตรวจร่างกายให้กับยายรีแล้วนะ
พบว่าร่างกายก็ปกติดีคุณยายก็รับปากกับทุกคนนะ
จะไม่ทำอย่างนี้อีกอย่าทำอย่างนี้นะไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
ญาติญาติลูกหลานก็เป็นห่วงไง
เป็นห่วงกันไปหมดนะครับคุณยายครับอืม แปดสิบเอ็ดแล้วอะนะ
รอดปลอดภัยกลับมาได้ก็ต้องอนุโมทนาสาธุพระ คุ้มครอ่ ง นะ ค่ะ ใช อะ อะ
ถามทั้ง สาม ท่านอย่างนี้ รู้จัก OnlyFans ไหมฮะ
รู้เคยเคยดูในข่าวแต่ไม่เคยไปดูอะไรในโอลิแฟนนั่นหรอก

ไม่จดกดจิ้มลิงก์ตามมาเลยพี่ที่อะไรเนี่ยไม่เคยไม่ ไม่เคยเลย

โอเคคุณผู้ชมครับอย่างหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นอดีตหนุ่มโอลี่แฟนครับ
ทำงานอยู่ในห้างแต่ว่ามี เอฟ ซี วิ่งเข้ามาพูดจาลวนลาม
เอฟซีคนนั้นเป็นใครรู้ไหมเป็นพระครับ
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระรูปนี้หนีน้องทำไม
ถ้าแน่จริง ต้องห้ามเดินหนีสิ เดินหนีทำไมอะครับ ถ่ายได้ไงเนี่ย เดินหนีทำไม เฮ้ย อ้าว เกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้โหนี่คุณผู้ชม เห็นใน คลิปก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นมา ทำอะไรครับ
ทำไมถึงเจ้าของร้านถึงตามไปถ่ายพระว่าอย่าหนีทำไมอย่าหนีทำไม
อะเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่พระสงฆ์รูปหนึ่งนะ
เขาเข้าไปลวนลามหนุ่มนะฮะเจ้าของร้านขายของในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดนครราชสีมานี่แหละฮะ

เออเขาพูดเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ถามประมาณว่าเนี่ยเคยทำโอลี่แฟนไหม
หนุ่มคนนี้เขาบอกก็เคยแต่ว่าเลิกไปแล้ว

เป็นพระไปถามเจ้าของร้านว่าเคยทำโอลิแฟนหรือเปล่า

คุณเป็นพระคุณเคยเปิดดูโอลี่แฟนเหรอ

เอาจริงมันมีคอนเทนต์อย่างอื่นที่แบบว่าเป็นพวกซุปเปอร์สตาร์
ที่เขาอยากจะเอาไปลงในเว็บของเขา
โดยเฉพาะที่จะต้องมีแฟนคลับคอยจ่ายเงิน

ใช่มันมันไม่ไม่ไม่ปกติ ซึ่งซึ่งความไม่ปกติ เออไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ชายคนนั้นเขาก็เลยตามถ่ายคลิปแบบนี้ใช่ไหม

เนี่ยไปถึงที่ร้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อจะไปสอบถามพ่อหนุ่มคนนี้ว่า
เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นะก็เดี๋ยวมารอดูความคืบหน้ากันดูว่าเป็นพระจริงไหม อยู่วัดไหนยังไงนะ
ถ้าประพฤติตัวอาจไม่เหมาะสมก็คงต้องพิจารณากันไปนะคะ อืม อะก็เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง
ใช่งานนี้เจ้าของคลิปก็อึ้งไปเลยเนาะเดี๋ยวก็ต้องรอสำนักสงฆ์มาตรวจสอบอีกที
พระรูปนี้เป็นใครยังไงนะครับ พวกเราก็อึ้งเหมือนกันนะคะเรื่องนี้อึ้งเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าสองผัวเมียเนี่ยค่ะเขาเป็นโจรเข้าไปขโมยของในบ้านหลายหลังเนี่ยรวม
รวมของแล้วเนี่ยหลายพันอย่างเลยนะสุดท้ายจับได้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยปีนขึ้นฝ้าหลังคาไปเลยค่ะ
คุณชิสา เขาบอกว่าอะไรนะให้เอามือลงมา เอ๊ะมือเขาแปลกๆมือเขาทำไมมันยาว ค่ะ มือลงมา
มาปลดเชือก อันนี้อันนี้ไม่ใช่มือแล้วอันนี้ไม่ใช่มือ แล้วมาทั้งตัวเลย ก็เขาดูแล้ว
มันยื่นมือมามันลำบากไงท่ามันยากกว่าเอาเท้าลงมา
แบบนี้ถือว่าขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่นะ

ก็เป็นวินาทีบุกจับ
ผู้ก่อเหตุนะคะที่หนีขึ้นไปบนฝ้าเพดาน

ทรัพย์สินที่เขา ขโมยมาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โหอันนี้เหมือนเปิดท้ายขายของเลยนะ
ก็นั่นสิแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือขโมยมานะคะนายสุพศร่วมมือขโมยกับเมีย
ระเวนไปหลายที่นะคะทั้งในท้องที่ของสพพระอินราชาแล้วก็พื้นที่อื่น
อันนี้คือตัวของผู้เสียหายอะไรอย่างนี้นะที่เขามาดูมาชี้ของของตัวเองนะ
ก็มีทั้งตู้เซฟมีพระเครื่องโน้ตบุ๊กสร้อยแหวนนาฬิกาแม้กระทั่งกระทะ
และที่เห็นไปเมื่อสักครู่เขียวสบู่
เออแล้วก็ชุดชั้นในก็มี คือจิปาถะทุกสิ่งอยากเอาหมดเลย ชุดชั้นใน อืม
ของใหญ่อย่างเช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็มีด้วยอย่างละสองคัน
เออเยอะขนาดนี้นะไปฟังดูซิเจ้าของทรัพย์สินเขาว่าไงบ้างคะ
อ่า มันมันขโมยไหมเก่ง
ไม่ได้ใส่เลยครับพี่ อ๋อ แล้ว
มันมันขโมยกางเกงในเหรอ
ขโมยยันแมสเลยพี่ แมส นะ
แมสก็เอาเหรอ อืมเอาด่า แมสก็เอา

ค่ะเล็กน้อยก็เอา
สองผัวเมียสารภาพว่าก่อเหตุจริง
วิธีการคือเขาจะขี่รถดูลาดเหล่าไปเรื่อย
พอสบโอกาสบ้านไหนไม่มีใครอยู่แล้วก็เขาจะก่อเหตุนะคะ
โดยฝ่ายชายนายสุพธเนี่ยจะเป็นคนลงมือขโมยทรัพย์สิน ยังเดินตุ๊ปัดตุ๊เป๋อยู่เลยอะ
เออนะก็ตกหลังจากฝ้าเพดานมาสักขนาดนั้นนี่เนาะ นี่ดูดิดูดิ
เขาก็มาชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพไป
ส่วนฝ่ายหญิงภรรยาค่ะนางสาวอรพินจะเป็นคนดูต้นทาง
นี่คนนี้คือพาเมียไปด้วยเออ
แล้วเมียได้บอกไหมทำไมต้องไปอะไรยังไง
เมียเขาบอกว่ายังไงเขาบอกต้องการนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย

แล้วเนี่ยที่สำคัญที่ยอมไปก่อเหตุกับสามี
เพราะกลัวว่าสามีจะไปมีกิ๊ก

อะไหนก็ไหนกันดูต้นทางให้สามีก็แล้วกัน
จับได้ทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้พูดกันตรง
ตำรวจก็เลยตั้งข้อหารักทรัพย์นะคะ

ใครที่คิดว่าข้าวของตัวเองเสียหายไปจากสองคนนี้
ก็ไปดูของกลางได้ที่สพพระนครศรีอยุ
ธยานะคะ ตัวคุณสามีตัวผัวนั่นแหละติดคุกเพราะไปขโมย
ส่วนเมียติดคุกเพราะไปตามจับผิดผัว

ติดคุกที่ก็ถือว่าไปร่วมขบวนการไปดูต้นทาง
ต่างคนต่างเหตุผลแต่ว่าทำผิดเหมือนกันก็ต้องรับโทษไปด้วยกัน เนี่ยฮะ

ไม่น่าตามเนอะ ตามไหม ของเราตามไหมอยู่บ้านเนอะ ไม่ตามใช่เชื่อฟัง
ใครเชื่อฟังใครคุณฟังเขาใช่ไหม ใช่ครับ
อะเรื่องนี้กันบ้างครับน้ำใจคนไทยไม่มีหมดอยู่แล้ว
น้ำมันท่วมฝนมันตกหนักเมื่อคืน
บางคนเขาบอกว่ากลับบ้านไม่ได้รอรถนานซะละเกิน
แต่ยังดีมีน้ำใจคนไทยคอยช่วยไว้ครับ
ขอบคุณนะคะ โอ้โห

ก็ได้
ตาตะวัน แค่เดินตามดาวนำ ขอบคุณเขาด้วย
เนี่ยครับ แก๊งนี้เนี่ยเขาจะไปตรงหน้าปากซอย โอ้
แต่เหมือนกับว่าเขาอยู่กลางซอยเกือบท้ายซอยนู่นน่ะ

กว่าจะเดินลุยไปมันก็โอ้โหใช้ระยะทางนิดนึง

แล้วเห็นรถกระบะคันนี้มาพอดีโบกมือโบกมือพี่หนูอยากกลับบ้านไปด้วยได้ไหม
เอาสุดท้ายนั่งท้ายกระบะกันมาแบบนี้ก็ค่อยๆไปนั่นแหละ
ฝนมันตกน้ำมันท่วมอะนะคุณผู้ชมนะ
ผมว่าเห็นแบบนี้มันก็เป็นน้ำใจอย่างหนึ่งนะ
ที่แบบว่าในช่วงเวลาที่แบบมันวิกฤตจริง
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะในกรุงเทพ
น้ำท่วมเลยครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้เห็นน้ำใจดีแบบนี้เนาะ
ไม่รู้ว่าแก๊งนี้ป่วยไหม
เพราะว่าเปียกทั้งตัวเลย ฝนตกด้วยแล้วก็เดิน
นี้ต้องระวังนะช่วงนี้ยังจะตกอยู่ใช่ไหมคุณชิสา
ยาวไปถึงวันที่เก้าเลยค่ะ
สำหรับคนที่อาจจะมีคำสัญญาที่ไม่ดี

อันนี้ก็พูดหยอกกันไปแต่ว่าเรื่องของฟ้าฝนต้องดูให้ดีนะคะ

อันนี้ถามคุณชนะอย่างนี้ครับคุณเป็นคนที่กลัวแฟนไหมฮะ

ผมไม่ค่อยกลัวอะไรหรอกนะเพราะผมยังโสดอยู่เลย

ไม่ใช่แล้วฟ้าผ่าฟ้าผ่าต้องระวังไว้นะคุณ

ผ่าตรงนี้แหละ เออเอาเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ
หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่กลัวแฟนแม่
เตะภรรยาโชว์โซเชียลซะเลย

อะไรจะสั่งจังฮะสั่งจริงสั่งจังฮะ
สักยกไหมสักยกไหมสักยกไหมอันนี้นี่ยับยับยับยับยับ
แบบพยอง ยังไง ไปไหนล่ะ ไปปิดไฟสิครับ อ้าว ทำไมเกมพลิกล่ะฮะ ลุกไป
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ยแต่ผู้ชายเหมือนนักการเมืองคนหนึ่งเหมือนกันนะ

กว่า แต่ว่าเนี่ยโอ้โหเขากล้ามากเลยนะ แล้วแต่

ดี๋ยวหาย เขาไม่ได้ปิดไฟเฉพาะในคลิปนะทางนี้จะปิดไฟด้วย
จะจอดำซะก่อน อะนี่ฮะ

พี่คนนี้เขากล้าทำโอ้โหดูซอยเท้าแบบนี้ เออ

โหกล้าเล่นเนอะ

ไม่รู้ว่านะจะน่วมขนาดไหน
มันก็ต้องหยอกกันบ้างชีวิตจะได้มีความสุขสนุกกันไปนะคะ
แต่ว่าสำหรับผู้หญิงบางคนอดได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเพื่อผู้ชายเธอยอมทำทุกอย่าง
น้องคนนี้เธอยอมอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ

เธอยอมสละตัวเองไปเป็นเก้าอี้เพราะผู้ชายไม่มีที่นั่ง
เออไม่มีเก้าอี้อะเอาไงอะ
ผู้หญิงเธอยอมเลยยอมสละเอาตัวเองนี่แหละ
ไปเป็นเก้าอี้คลุมผ้าให้เรียบร้อยผูกโบ๊ยสวยหรูดูดีเลยล่ะ ครับ
ทุ่มทั้งตัวนะคะเพื่อให้ผู้ชายที่ตัวเองอาจจะหมายปองอยู่นั้น
ได้นั่งสบายแต่เสียดายอย่างหนึ่ง
เราไม่เห็นว่าผู้ชายมานั่งหรือเปล่า
ความพยายามที่เธอตั้งใจมันศูนย์เปล่าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เพราะว่าเห็นแค่ตอนเธอแต่งตัวเป็นเก้าอี้ แล้วจบเลย
มีคนแบบทุ่มเทให้ขนาดนี้มันน่าปลื้มใจเนอะ น่ากลัวนะเนี่ยเอาจริงๆถ้าถ้าแบบว่าไฟสโลสเลหน่อยผมนึกว่าผีนะ เก้าอี้อะไร
ขยับได้ เออเขาก็ทุ่มเทแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์สนุกสนานกันไปนั่นน่ะสิ ครับอะ
อารมณ์ไปหาของกินอร่อยกันบ้างดีกว่าร้านปิ้งย่างแบบบุฟเฟ่
ที่แบบว่าอร่อยแถมบรรยากาศดีเพราะว่าร้านเขาติดริมแม่น้ำ
จะเป็นร้านอะไรนั้นไปติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง

เขาบอกว่าไปได้เลยกับร้านนี้วิวทิวทัศน์นี่สวยงามจริง
ร้านนี้ชื่อว่าร้านย่างเนยนะ
เป็นสาขาสะพานพุทธ
ร้านนี้เอาจริงชื่อดังมีมากมายหลายสาขา
ไปลองทานกันดูผมเคยไปทานแล้วโอ้โหซีดเลย

มือไปโดนกระทะร้อนโอ้โหซีดกลับบ้านเลย ร้อน

แต่ด้วยความอร่อยคุณผู้ชมต้องไปลองทานกัน

วิวสวย เนาะ เออแล้วมีมากมายหลายอย่างให้ได้เลือกสรร อุ้ยแม่น้ำ นะ
หมูเนื้อโคขุนหมึกหอยกุ้ง

แล้วตอนปิ้งย่างไปคุณอย่าลืมนะ
เนยที่เขาตัดมาเป็นก้อนใส่ลงไปด้วยเพิ่มความอร่อยนะครับ
เขาบอกว่าขายเป็นแบบบุฟเฟ่หัวหนึ่งคนหนึ่งตกสองร้อยสิบเก้าบาท

แล้วถ้าอยากจะดื่มดื่มน้ำอะก็บอก
มีแบบรีฟิลแก้วหนึ่งก็สามสิบเก้าบาท
ตักได้ไม่อั้นอยากกินน้ำอะไรก็แล้วแต่

บอกเลยว่าร้านนี้อาหารหลักร้อย แล้วก็วิวหลักล้าน

อะร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก็โทรไปจองเอาละกันเนาะ
น่าไปเช็คอินจริงนะบรรยากาศดีแบบนี้นะคะ

ทั้งสองท่านนี้นะฮะเคยเล่นเกมฝึกสมองกันบ้างไหมฮะ

เป็นเป็นเกมที่ต้องจัวใบที่สามมั้งถ้าเกิดว่าแต้มเราไม่เยอะ
หรือถ้าแบบว่าถ้าแต้มมันรวมได้เก้าพอดีเราก็วางได้เลย

แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง

แบบนี้ไม่น่าดี
เออไปดูเกมของผมดีกว่าเกมฝึกสมองเกมนี้บอกเลยว่าโอ้โห
ทำเอาซะเพื่อนปวดหัวจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วง

ว้าว โอ้ย

นี่คือเพื่อนรักเลย นี่ไง ทุกดอกทุกฉากโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเข้าหูอุ้ย ใช่ คนสุดท้ายเลยอุ้ย อุ้ยหูอื้อแทน หูเขายังดีอยู่ไหม ยัง
ดีอยู่หูดีเฮ้ยถูกแล้ว อะไรกูจะพูดอะไร หูดี
เป็นคนแบบเออได้ยินทุกอย่างแต่ว่าคุณชนะนี่เคยเคยเคยเล่นแบบนี้ไหม
ไม่เคยเล่นไม่กล้าเล่นเพราะว่ากลัวหูจะหายถ้าหูหาย

อยู่ในวงอะไรสักอย่างแล้วก็เล่นอ่าเล่นสนุกสนุกแต่คนสุดท้ายโดนเพื่อนแกล้ง มันจะมีอยู่คนนึงที่แบบจะถูกเพื่อนแกล้งตลอด ถูกไหมคะ ใช่
นุชจันทนาด้วยนะครับ
ว่างลองเล่นกันดูนะคะ
ยังมีอีกไหม มี

ซ่อนแอบแต่ซ่อนแอบกับใครไม่รู้

ไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกมาได้

หนีลงไปในในถัง น้ำแข็ง ถังน้ำ แข็ง
แล้วคุณว่าตำรวจจะเห็นไหม เห็น เขากลัวทำไม

เขาประมาณว่าเออแกล้งไงแกล้งคุณตำรวจแล้วไปถามดิ
หนีตำรวจทำไมเห็นบอกว่าเขาไม่มีบัตรเหรอ?
ใช่นายจ้างบอกทางเออหนีทำไมกลัวโหไม่บีบะ

เฮ้ยหัวละบัตรเขาน่าจะหยอกเล่นจริงๆแล้วอาจจะมี

โอ้ ใช่ไหมคุณช ใช่

คุณผู้ชมไปดูชายคนนี้หน่อย
ทำไมพูดไทยได้ชัดเจนขนาดนี้
นี่ชายคนนี้เขาเกิดที่เมืองไทยหรือเปล่า

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เคยไปเที่ยวปารีสไหมฮะ

ที่ที่ไหนปารีสอยู่ที่ไหนนะ

แต่นอกจากนอกจากป่าตองภูเก็ตแล้วเนี่ย

ปาเกียวแฮ่ อะไร
แล้วมีอะไรอีกไหม

หลายตาเหลือเกินมาเข้าข่าวสักที

ปารีสไปเจอกับคนขายของ

เฮ้ยเขาใส่มัดคอตอยู่ป่ะเนี่ยฮะ มีเมียคนไทย

เออแต่พ่อหนุ่มต่างชาติคนนี้เขาพูดภาษาไทยเก่งนะคุณจูด้งนะ
ฮะอันเล็กอันใหญ่อันเล็กอันใหญ่รู้ด้วยอันไหนอันใหญ่อันไหนอันเล็ก

เขาโพสต์นะเขาบอกว่าเนี่ยปกติเจอคนขายของเนี่ยจะเดินหนีตลอดเลย
แต่ว่าเจอคนนี้พูดจาตะโกนลดได้ขายไม่แพงเฮ้ย

พูดไทยชัดขนาดนี้เราก็ต้องดิ่งไปหาแล้วสิ
ใช่แล้วเขารู้ด้วยนะว่าคนไทยชอบของลดราคา

พูดแบบนี้คนคนนี้ก็เลยหยุดเลยเฮ้ยเลยดูหน่อยโอ้โหแล้วพูดชัดมาก
อันเล็กอันใหญ่เท่าไรอันนี้ลดได้นะห้าบาทสิบบาทต่อกันไป

ผมว่านะนั่นหมายความว่าคนไทยน่าจะไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสกันบ่อย

อยู่ตรงแถวหน้าพระราชวังแวร์ไซน์

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของฝรั่งเศสเขา ค่ะ

ไปซื้อกลับมาเป็นที่ละลึกมีพวงกุญแจเล็กอะไรด้วย
คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวเตือนภัยกันหน่อยนะคะกับตัวแมลงสาบเออหลายคนเกลียดเลยแหละ

จริงแล้วอะมันกัดไม่ได้แต่ที่เรามีอาการผื่นแพ้เนี่ยเป็นเพราะอะไรอะมาฟังเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
หลายคนอาจจะกลัวอาจจะขยะแขยงมันน่ะเนอะ ใช่
โดยเฉพาะเวลามันบินนี่ขนลุกขนลุก
คือมันมีข่าวออกมาว่าผู้หญิงชาวพม่าถูกแมลงสาปกัดเนอะ
แล้วก็เกิดอาการแพ้รุนแรงจนต้องส่งโรงพยาบาล คุณหมอบอกเลยนะคะเป็นคุณหมอด้านโรคภูมิแพ้บอกว่าแมลง ครับ
สาบมันไม่ได้กัดคนนะแต่สาเหตุเนี่ยมันมาจากหนามที่ขาของมัน อ่า ทำให้เราบาดเจ็บได้ค่ะ อ๋ อ
โดยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงอรพันธ์โภชนุกูล
ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคภูมิแพ้โรคหืดและระบบหายใจโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไลฟ์สไตล์ของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
บอกว่าตัวแมลงสาปเนี่ยจริงมันสกปรกอยู่แล้วเต็มไปด้วยแบคทีเรียและสิ่งสกปรกเชื้อโรคต่างๆนะ
แล้วยังเป็นสัตว์ที่มีสารก่อภูมิแพ้มากเป็นอันดับสองรองจากไรฝุ่นด้วย
ซึ่งกรณีหญิงสาวชาวพม่าเนี่ยมีโอกาสไปสัมผัสกับหนามบนขาของแมลงสาบนี่แหละ
มันทั้งแหลมมันทั้งแข็งมันทั้งคมอะค่ะพอไปสัมผัสกับผิวหนังก็อาจจะทำให้เป็นรอยแผลแล้วก็เกิดอาการแพ้ได้นะ
อาการแพ้แมลงสาบก็เกิดขึ้นหลายอาการนะสังเกตตัวเองดูหนึ่งคัดจมูกเรื้อรังคันจมูกคันตาไอไม่หยุดหายใจไม่อิ่มยังไงบ้าง
แน่นหน้าอกเป็นผื่นพวมแดงบวมแดงหรือว่าปวดตามร่างกาย อะลองดูนะคะเพราะว่า เอ่อแมลงสาบมันก็เรียกว่ามีอยู่บ่อยๆนะคะ เออ โอ้ย
ฉีดพ่นสเปรย์ ที่ที่ ที่ขาแมลงสาบอันนั้นก็เป็นการ แก้ปัญหาที่

คะ คุณก็เขาบอกว่าให้เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยอย่าทิ้งเศษอาหารเอาไว้เพราะมันมันกินเศษอาหาร
มันไม่กัดคนเพราะคนไม่ใช่อาหารมัน
คุณผู้ชมครับนักเรียนคนนี้มีเรื่องมาเล่าและมาฟ้องผอ.
ว่าแต่เธอเล่าอะไรฟ้องอะไรคุณผอ.
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูความน่ารักของน้องนักเรียนคนนี้กันหน่อย
เธอมีเรื่องจะมาฟ้องผอ.
ฟ้องเรื่องอะไรไปลองฟังพร้อมกันฮะ
หนูอยากจะบอกว่าคุณครูเป็นอย่างนี้ค่ะ เมื่อผอมาผอคะสวัสดีค่ะนักเรียนทำหน้าเสร็จยังเนี่ย โอเคทำเสร็จเดี๋ยวครู
ให้ไปเล่นสนามเด็กเล่นนะ เมื่อผอ.
คลิปนี้ต้องส่งถึงผอท่านผู้อำนวยการ

นักเรียนมีการฟ้องถึงพฤติกรรมของคุณครู

ครูประจำชั้นของน้องคนนี้นั่นแหละ
เขาเล่นกันอำกันสองคน
กะถ่ายเล่นไม่ได้ให้ใครดูหรอก
ตอนนี้พอมาออกรายการคู่กัดสะบัดข่าว

ขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยกับความน่ารักของน้องคนนี้นะครับ

สำหรับคุณผู้ชมอยากร่วมสนุกกับเรากับเกมง่ายเลยครับ
เพียงแค่ตอบไลน์เพื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเราเพราะอะไรครับ
แล้วก็แฮชแท็กเบอร์โทรของคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวเราจะประกาศผลวันศุกร์นี้นะครับ
วันนี้เราลากันไปด้วยความน่ารักของลูกแมวที่หยอกลูกหมู
มันจะหยอกกันยังไงเดี๋ยวรอดูนะคะ

สวัสดีครับ